เมื่อวานนี้ค่ะพอดีเลยค่ะคุณแมทพิรณี
ตอนแรกนึกว่าอกหักนางบอกเปล่าหน้ารอหนูก็ตัดผมแบบนี้แหละค่ะ
ถามว่าคนที่ถ่ายรูปให้นี่พี่สงการหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวใหญ่ที่เขายอมรับว่าเครียดจริง
คุณสงการโดนย้ายปึ้งนะคะสั่งเด้งเลยนะคะ

เขายอมรับนะว่าเครียดแต่ยังไม่เลิกนะ
เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดนะคะจากคุณแมทพิรณี

ไปมาบ่อยอยู่แล้วล่ะไปดูเลยค่ะลุคใหม่เลยค่ะ

ก็เลยทำให้เด้งนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกต้องไปถามคุณสงการเอง